หนี้ที่ปล่อยเงินกู้แล้วก็คิดดอกเบี้ยแพง
ท่านต้องฟังข่าวนี้ดีทั้งสองท่าน

เงินในเงินนอกไม่ให้ออกไม่ให้กระเด็นเลยแม้แต่บาทเดียว

เพราะว่าสนชวันนี้มีมติเป็นเอกฉันนะคะ
เห็นชอบรับหลักการร่างกฎหมาย
ห้ามเก็บดอกเบี้ยเงินกู้โหดแล้วนะคะ
ซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้ได้มีการเพิ่มโทษเจ้าหนี้
ที่มีการคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

จำคุกไม่เกินสี่ปีแล้วก็ปรับไม่เกินสี่แสนบาทค่ะ

ก็จะมีการใช้กฎหมายฟอกเงินมาเอาผิดด้วย
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็มีการชี้แจงหลักการแล้วก็เหตุผลของร่างพระราชบัญญัติ
ห้ามเรียกดอกเบี้ยเกิดอัตราต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

เพื่อปรับปรุงเนื้อหาให้สอดคล้องกับปัจจุบัน
เครือข่ายผู้มีอิทธิพลเรียกเก็บดอกเบี้ยรายวันในอัตราที่สูง
เกิดองค์กรอาชญากรรม ที่อาศัยธุรกิจรูปแบบเช่าซื้อเงินด่วน กระจายไปตามที่สาธารณะสื่อออนไลน์ ขัดต่อความสงบเรียบร้อย
ดังนั้นเพื่อเป็นการใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มครองสิทธิประชาชนไม่ให้ถูกละเมิดอย่างไม่เป็นธรรมก็เลยมีการเพิ่มอัตราโทษให้สูงขึ้น
คือหากมีการสมคบกันทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
หรือว่ามีการแอบแฝงทางธุรกิจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี
ปรับไม่เกิน สี่แสนบาท โดยมีการนำฐานความผิดของพระราชบัญญัติ
ป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือว่าปปงมาบังคับใช้ด้วยนะคะ
หากเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องให้ได้รับโทษเพิ่มขึ้นอีกกึ่งหนึ่ง
ขณะที่สมาชิกสนชส่วนใหญ่ก็สนับสนุนร่างกฎหมายนี้
แต่ว่าก็เป็นห่วงบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการคุ้มครองประชาชน
จากกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็การใช้ยาแรงตามกฎหมาย
เดี๋ยวไปฟังเสียงสมาชิกสนชบางส่วนค่ะ ทั้งที่ผมเชื่อว่า คณะกรรมการนโยบายการเงินนโยบายการคลังและคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน

เพราะเป็นการจำกัดสิทธิของประชาชนอย่างมาก
วันนี้นะคะที่ประชุมสภานิติบัญญัติ แห่งชาติค่ะ ครับ
อาจารย์วิษณุเครืองามนะครับรองนายกด้านกฎหมาย
นั้นก็แนะกรรมการสิทธิ์นะครับบอกว่าอยากให้ทำงานเชิงรุกมากขึ้น
เพราะว่ารัฐมนุนกำหนดบทบาทหน้าที่ให้เพิ่มมากขึ้นแล้ว
และส่วนตัวอยากเห็นการพูดคุยกันของทั้งสามฝ่ายอธิปไตยนะครับ
ว่าจะเป็นฝ่ายตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรอิสระ
เพื่อพูดคุยหารือกันเกี่ยวกับปัญหาของบ้านเมืองครับ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสมจัดงานสัมมนาวิชาการ
เรื่องแนวทางและความเชื่อมโยงในการดำเนินงานและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับ
โดยมีผู้แทนของสามองค์กรเข้าร่วมประกอบไปด้วยองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติ
องค์กรฝ่ายบริหารและองค์กรฝ่ายตุลาการ
โดยนายวิษณุเครืองามครับรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ส่วนตัวแล้วเนี่ยยังอยากให้มีการพบปะพูดคุยกัน
ระหว่างศาล รัฐสภา รัฐบาล และองค์กรอิสระ
เพื่อพูดคุยแนวทางการแก้ไขเรื่องที่เป็นปัญหาของบ้านเมือง
ซึ่งเป็นวิธีการเหมือนกับที่เคยทำในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เคยทำมาแล้วครับ
ปะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ หารือ เรื่องที่เป็น common problem ปัญหาร่วมกันของบ้านเมือง และมาก็ไม่ต้องกระมิดกระเมียน พบกันแล้วก็คุยกันว่าศาลมีปัญหาอะไร กินข้าวกันคุยกัน รัฐบาลมีปัญหาอะไร สภามีปัญหาอะไรไอ้พูดเดียวกันอย่างนั้นมันไม่ใช่วิ่งเต้นหรอกเพราะทุกคนเป็นเป็นพยานกันอยู่
โดยกสมนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นหนึ่งในห้าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งนายวิษณุนั้นก็บอกว่าในอนาคตอยากจะเห็นกสมทำงานเชิงรุกมากขึ้น
โดยเฉพาะการตรวจสอบหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ที่ถือว่าเป็นการกลั่นกรองขั้นแรกก่อนจะรายงานให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ